ในช่วงนี้เรามาติดตามข่าวกีฬากันบ้างนะครับ
ลุ้นทัพนักกีฬาไทยในสี่เกม

คือวันก่อนเราเจอกับอินโดแพ้ไป สองศูนย์
ทีนี้อีกสี่นัดที่เหลือนี่คือต้องชนะเท่านั้นใช่ไหม?

แล้วเกมนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มถือว่าสำคัญมากในการที่จะเจอกับเวียดนาม
ซึ่งวันนั้นมันอาจจะเป็นแมทตัดสินว่าเราจะมีโอกาสเข้ารอบหรือเปล่า
แสดงว่า สี่ นัดนี่คือที่ยากที่สุดคือเวียดนาม ห้า ธันวาคมนี้

นักเตะเขาก็ออกมาบอกว่าต้องลืมเกมที่แพ้กับอินโดนีเซียไป
แล้วก็มุ่งมั่นนะครับเก็บชัยชนะในวันนี้ให้ได้
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือจะต้องยิงประตูเยอะไว้ก่อนเพื่อตุนเอาไว้นะครับ
ซึ่งหนึ่งในนักเตะที่ออกมาบอกว่ายังมั่นใจในการเข้ารอบอยู่
ซึ่งมีโอกาสลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมที่แพ้อินโดนีเซีย
ก็บอกว่าเกมนัดที่เหลือของรอบแรก
จะพยายามแก้ไขข้อผิดพลาดที่ยังมีอยู่เยอะนะครับ

รวมถึงลืมความผิดหวังและแปรเปลี่ยนให้เป็นพลังกลับมาสู้ต่อไปให้ได้นะครับ
เพราะทุกทีมในซีเกมคนนี้มีศักยภาพไม่ต่างกันมากนัก

พร้อมทั้งยอมรับว่าตัวเขามีอาการล้าจากการกรำศึกหนัก
ทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติชุดใหญ่
รวมถึงยังมีศึกยูยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชียรออยู่
แต่ก็พร้อมทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับ
เตะทีมชาติอินโดนีเซียเผลอทานเนื้อหมูเข้าไปโดยไม่ตั้งใจ
ในระหว่างการรับประทานอาหารที่โรงแรมนักกีฬา
ในวันเดียวที่เอาชนะทีมชาติไทยได้ สองต่อศูนย์
ซึ่งนักเตะอินโดนีเซียชุดนี้ทั้งหมดนับถือศาสนาอิสลามนะครับ
กาทอตวิดักโดเจ้าหน้าที่ฝ่ายสื่อมวลชนของอินโดนีเซีย
รายงานว่าเจ้าภาพฟิลิปปินส์ไม่ได้มีการแยกอาหาร
ระหว่างอาหารทั่วไปกับอาหารเราออกจากกัน
ทำให้นักฟุตบอลไม่ทราบจนเผลอรับประทานเนื้อหมูเข้าไป
ซึ่งขัดกับหลักปฏิบัติของชาวมุสลิม
และจนถึงขณะนี้นะครับทางเจ้าภาพก็ยังไม่มีการ
อาหารอิสลามและอาหารทั่วไปออกจากกันเลยนะครับ

ก็ปฏิเสธที่จะให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้
โดยอ้างว่าไม่ใช่หน้าที่ของตัวเอง

ก็ไม่ได้ประสานขอความช่วยเหลือมาอีกด้วยนะครับ
จริงเรื่องอาหารนี่ถือว่าสำคัญมากนะครับ
สิงคโปร์เขาเตรียมนักโภชนาการมาด้วย

มันต้องกินอาหารที่สามารถแปลเปลี่ยนพลังงาน

มันอาจจะส่งผลต่อการตรวจสารกระตุ้นในภายหลังได้นะครับ
ปัญหาเรื่องการดูแลของเจ้าภาพตอนนี้ถูกสะท้อนออกมาเยอะเหมือนกันนะฮะ